คุณผู้ชมยังจำเรื่องราวของหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีที่สกลนครได้ไหมครับ
เธอถูกพ่อแท้ข่มขืนต่อเนื่องยาวนานถึงห้าปีตั้งแต่อายุสิบสอง
ต้องหนีออกบ้านมาอยู่กับอานะครับ
ที่สุดแล้วหลังได้รับการช่วยเหลือทั้งเรื่องของคดีความ
และเงินบริจาคที่มีผู้คนช่วยเหลือมากว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท
ตอนนี้มีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเงินบริจาคที่ได้รับมาเหลือติดบัญชีไม่เท่าไหร่
ส่วนหนึ่งเธอเอาไปซื้อรถยนต์ด้วย

กรณีเฟซบุ๊คชื่อชะลิดาวัฒนะโพสต์เรื่องราวหลังเข้าช่วยเหลือเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปี
ที่ถูกพ่อแม่แท้ทุบตีร่างกายและขังไว้ในบ้านในอำเภอกุฎบากจังหวัดสกลนคร
น้ำซ้ำยังถูกพ่อข่มขืนกระทำชำราวตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี

กระทั่งเด็กสาวทนไม่ไหวหนีออกมาอาศัยอยู่กับอาให้อาช่วยเหลือ
แต่พ่อยังตามมาทุบตีทำร้ายจนอาจแจ้งตำรวจจับ
ตำรวจจึงแจ้งความดำเนินคดีข้อหากระทำชำราวและข้อหาอื่นๆรวมห้าข้อหา
เบื้องหลังการช่วยเหลือครั้งนี้นางสาวพัฒนันอธิภูชนะชัยหรืออ้อยอายุสามสิบแปดปี
และนางสาวชะลิดาวัฒนะหรืออ้ออายุ สามสิบเจ็ด ปีเจ้าของเฟซบุ๊ก
สองพี่น้องประกอบธุรกิจส่วนตัวในจังหวัดสกลนครเป็นผู้ประสานงานดูแล
หลังเรื่องนี้ถูกเปิดเผยมีการเปิดบัญชีชื่อร่วมสามคน คือชื่อของอาและสาววัย สิบเจ็ด ปี
รวมไปถึงบุคคลที่พาไปเปิดบัญชีเพื่อช่วยเหลือเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
จนมียอดบริจาคเข้าบัญชีมากถึง หนึ่ง ล้านสองแสนห้าหมื่นบาท แต่เงินจำนวนดังกล่าวกลับไม่ได้ถูกนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์
จนเกิดกระแสข่าวว่าอาของสาวผู้เสียหายได้ถอนเงินในบัญชีบริจาคไปซื้อรถกระบะมือสอง
กระทั่ง สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ผู้ที่มีชื่อร่วมในบัญชีของอาหลานคู่นี้ ตรวจสอบพบว่ายอดเงินในบัญชีถูกถอนไปเหลือเงินเพียงกว่า สองพัน บาท
อาของสาวผู้เสียหายอ้างว่าหลานสาวบอกให้ถอนเงินออกมาให้หมดและนำเงินเข้าบัญชีเป็นชื่ออาโดยหลานเป็นคนถือบัญชี
และยืนยันว่าไม่ได้ยักยอกเงินจำนวนดังกล่าวไม่ได้นำไปใช้ส่วนตัวโดยก่อนหน้านี้ยอมรับว่าไม่ได้เปิดบัญชีเป็นชื่อหลานเพราะกลัวว่าหลานจะเอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่าย
แต่วันนี้ได้เดินทางไปเปิดบัญชีเป็นชื่อหลานสาวแล้วเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
อยู่ใกล้ๆไม่ได้ไกลไม่ได้เข้าไปในเมือง
แล้วจะมาถามคุณอาว่าเอ้าคุณอา
ตังค์ของคุณน้องไปไหนทำไมไม่ได้เหลือเท่าเดิม
ทำยังไงน้องถึงจะได้บ้านพร้อมที่ดิน

เพราะว่าบัญชีก็อยู่กับคุณน้อง
จะมากล่าวหาว่าคุณอาเอาตังค์คุณน้องไปใช้

เพราะว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจไปหมดแล้ว

ทำให้สาววัยสิบเจ็ดปีเปิดใจยอมรับ
ว่าเรื่องซื้อรถกระบะเป็นความต้องการของเธอ
เพียงเพราะไม่อยากรบกวนนางสาวพัฒนัน

สองพี่น้องที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ไม่ค่ะ อันนี้ความต้องการของหนู

แสดงว่าในส่วนที่เอาไปซื้อรถเนี่ย

รถกระบะคันดังกล่าวอาของสาวผู้เสียหาย
ซื้อมาในราคา ห้าแสนสี่หมื่น บาท

โดยอ้างว่าวันนี้ได้ทำเรื่องการโอนรถ
แต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าหลานอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี

เมื่อหลานสาวอายุครบ ยี่สิบ ปีเมื่อไหร่
ยินดีโอนกลับให้เป็นชื่อหลานทันที
นางสาวพัฒนันและนางสาวชะลิดา

ต้องการมาช่วยให้เด็กมีอนาคต

ไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ด้านการศึกษา
หรือส่งเสริมอาชีพให้กับหลานสาว
มากกว่าการนำเงินไปใช้โดยเปล่าประโยชน์

เราออกตัวชัดเจนแล้วเงินก็คือไม่ได้ผ่านบัญชีเรา

เหมือนว่าเราต้องการไปเอาเงินเขาบ้าง

มันชัดเหมือนแฟนเขาบอก

เดี๋ยวผมจะให้เขาเปิดร้านขายลูกชิ้นกับน้ำปั่นไป

เราก็เลยมองว่าเขาคงไม่ต้องการให้เรายุ่ง

ปมปัญหาจากยอดเงินบริจาคกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ยังคงทำให้เกิดความขัดแย้งของบุคคลที่มีชื่อร่วมในบัญชี
และเพื่อนบ้านที่อาของหลานสาวอ้างว่า
เพื่อนบ้านคนดังกล่าวเคยชวนให้หลานสาวไปทำงานขายบริการที่พัทยา
และมีความสนิทสนมกับสองพี่น้องนักธุรกิจ
ซึ่งสองพี่น้องยืนยันว่าสอบถามเพื่อนบ้านแล้วเป็นเพียงการชักชวนไปเที่ยวที่พัทยา
พร้อมปฏิเสธว่าไม่มีความสนิทสนมกับสองคนนี้
และยืนยันว่าเสียความรู้สึกกับครอบครัวนี้ที่ไม่นึกถึงผู้บริจาคเงินช่วยเหลือพวกเขาให้มีวันนี้
ณัฐประคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพระวีการแก้ววิจิตรรายงาน